คุณผู้ชมไปดูแหล่งท่องเที่ยวทั้งอีสานทั้งเหนือว่าเป็นอย่างไรบ้าง
มีทั้งหนาวแล้วก็หนาวจัดด้วยนะครับ
เริ่มที่แรกไปดูที่พิศนุโลกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไร
นี่เขาเรียกว่าหมอกไอน้ำโอ้โหอ่า
เหนือน้ำตกมันสวยนะ

ไม่ใช่นะฮะแต่มันก็อุ่นด้วยส่วนหนึ่งแหละฮะคุณผู้ชม
คือเช้านี้ที่บริเวณน้ำตกแก่งซองที่ตำบลวังนกแอ่น

เนี่ยคืออย่างที่คุณบอกถูกแล้วมันไม่อุ่นหรอกเพราะหนาว

มันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์หมอกไอน้ำขึ้นมาเหนือน้ำตก
คืออุณหภูมิมันลดลงลดลงมาก
แล้วพอคือน้ำมันตกเสร็จปุ๊บมันก็มีละอองขึ้นไปใช่ไหม
มันก็เลยกลายเป็นละอองเป็นหมอกขึ้นไปเหนือน้ำตก
คือละอองน้ำก็ลอยขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ
ก็เลยกลายเป็นหมอกไอน้ำแปดองศานะครับ
จุดที่เป็นแอ่งน้ำนะใต้ชั้นน้ำตกเนี่ย
มีหมอกพวยพุ่งขึ้นมาราวกับเป็นไอน้ำเดือด
จริงแล้วภาพมันเหมือนมันเหมือนน้ำร้อนมันเหมือนน้ำผู้ร้อนแต่มันไม่ใช่นะ
มันไม่ได้เป็นไอของความร้อนแต่มันคือเป็นหมอกความหนาว
ที่มันเกิดขึ้นบนน้ำตกแล้วก็สวยงามทุกคนก็ไป
ทุกคนก็ไปก็ไม่กล้าลงน้ำ ไปอยู่ในภาพแบบนี้ ก็จะได้
จะรู้สึกเหมือนไอน้ำมากระทบร่างกาย
แบบนั้นเพราะน้ำมันเย็นก็ลงน้ำไม่ได้
พิศนุโลกแปดองศาแปดองศาเอาใกล้กันสักนิดนึงที่ไหนฮะ
เมืองกล้วยไข่กำแพงเพชรคุณเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงห้าองศา

ใช่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเกือบ สองพัน คน
เขาไปกางเต็นท์รับลมหนาวกันจุดที่เขาไปกาง
เขาเรียกว่าช่องเย็นอยู่ในเขตอุทยานนั่นแหละ
นายกิติพัฒน์ธาราพิบาลหัวหน้าอุทยานเนี่ยนะคะ
บอกว่าพื้นที่ช่องเย็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ลมพัดเย็นตลอดทั้งปีเลย

และโดยเฉพาะหน้าหนาวมันกลายเป็นช่องหนาวไปแล้วตอนนี้

เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ช่องเป็นช่องระหว่างภูเขา
อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีและเป็นถิ่นอาศัยนกหลากหลายชนิด
เป็นแหล่งดูนกยอดนิยมแห่งหนึ่งของประเทศ
ตอนนี้บ้านพักรักรองจองเต็มไปจนถึงมกราปีหน้า
แต่นักท่องเที่ยวสามารถกางเต็นต์นอนค้างแรมได้
ก็คือใครที่ไม่ได้นอนในบ้านอุทยานเอาเต็นต์ไป
เขามีจุดกลางเต็นต์พร้อมบริเวณกลางเต็นต์เขามีเยอะ

ข้าวเหนียวหมูปิ้งไปกินแบบส้มตำ
ข้าวจี่ตอนเช้า ข้าวจี่เออหรือไม่ก็
ให้มันแบบฟูหน่อยก็คือหมูกระทะ
เออแบบข้างเต็นต์มันฟินนะ
เขาบอกว่าและจุดตรงนี้มีโอกาสชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามสวยงามเห็นเมื่อสักครู่ไหม

บริเวณสวนพฤกษศาสตร์แก่นมะกรูดที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่ทิวลิป

ใช่ค่ะแล้วตอนนี้มาอยู่ในบ้านเราเขาอยู่ได้เพราะว่าอากาศเย็น
ไปถ่ายรูปเซลฟี่กันสนุกสนานเลยค่ะดูสิสวยงามมาก โอ้โห อันนี้ฉากหลังคือ

นกลางคืนอุณหภูมิต่ำสุดเหลือเพียงสิบกว่าองศาเท่านั้นนะคะ เขาบอกว่าขนานนามเลยนะว่าจุดนี้เป็นจุดหนาวสุดๆเลยกลางสยามเพราะว่าเป็นครับ
ที่ภาคกลางตอนบนนั่นเองแหละค่ะ โอ้อะไปต่อที่จังหวัดนครพนมกัน
หน่อยครับไปดูอีสานซิว่าหนาวหรือเปล่านะฮะ
นักท่องเที่ยวขึ้นไปท้าลมหนาวกันที่บริเวณจุดชมวิวลานหินแห่งใหม่
บนยอดเขาภูพานน้อยชาวบ้านเรียกกันว่าผาเป้า
ภูผาแดงนะครับเป็นจุดสูงที่สุดนะฮะที่สามารถมองเห็นวิวของป่าเขาลำเนาไพรป่าไม้
ธรรมชาติสวยงามโอ้โหวิวนี้เจ๋งนะ ทะเลหมอกอะครับนะฮะธรรมชาติสวยงามมากเลยนะฮะ สวยมาก
แล้ววิวนี้เป็นทอดยาวไปเห็นสามจังหวัดคือเห็นสกลนครนครพนมและมุกดาหาร
ดูที่พระอาทิตย์นะฮะจุดบริเวณนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูผายนครับ
ความสูงห้าร้อยสี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะก็มีการเตรียมพร้อมในการดูแลนักท่องเที่ยวเต็มที่เลย
อุณหภูมิช่วงนี้ก็ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ต่ำที่สุดในรอบปีนะฮะ
นักท่องเที่ยวก็พากันไปตั้งแคมป์เลยจุดไฟผิงไฟกันเลย
แล้วก็รอสัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบสุดเลยเขาบอกว่าช่วงกลางดึก
ไปถึงเช้ามืดเนี่ยนะ

แล้วก็มีโอกาสที่จะชมทะเลหมอกยามเช้าด้วย
ภาพเมื่อสักครู่นี้นึกถึงตอนเด็กเป็นไงคะ?
ไหมสนุกสนุกไปกางเต็นต์แบบนี้สนุกมาก

ใช่ค่ะที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่
ที่คุณใกล้เคียงสิ่งที่คุณจะ

แม้ว่าสภาพอากาศจะหนาวเย็นเพียงใด

ชาวบ้านในหมู่บ้านบ้านโป่งสามัคคี

กลางหมู่บ้านบริเวณน้ำผู้ร้อนดอยสะเก็ด
เป็นน้ำผู้ร้อนธรรมชาติ เหมือนออนเซ็นนะ
เออแต่เขาไม่ให้เอาตัวลงไปแล้ว เอาขันตักไม่ให้ตัว
ให้ตักเอาใช่ชาวบ้านบอกว่าทุกฤดูช่วงเวลา

จะมีชาวบ้านในหมู่บ้านมาอาบน้ำอยู่รอบบ่อ
แต่กติกาก็คือห้ามลงไปแช่ในบ่อให้ใช้ขันตักเอา
ซึ่งบ่อน้ำสระผมเลยสระผมเลย
ทุกควันขึ้นแสดงว่าอุ่นนะ
แต่จุดนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ชาวบ้านก็เลยมีโอกาสอาบน้ำจากแหล่งน้ำผู้ร้อน
เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดีมีแร่ธาตุ
แล้วก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ
เดี๋ยวสารภาพเดี๋ยวคืนนี้ผมคงไม่อาบน้ำ
เพราะว่าไปถึงอินถนนแล้วก็จะนอนข้างบนนั้นเลย
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าถ้าใครไปถ่ายรูปกับคุณ
อาจจะต้องอดทนต้องอดทน
ก็เป็นบรรยากาศนะครับเอามาฝากกัน
งั้นบอกดอยอินถนนเลยละกัน เออเออเป็นยังไงเป็นยังไง
ดอยดอยอินถนนเขาบอกหนาวมากและเช้านี้ไม่ผิดหวังเลย
ใครที่เดินทางไปเที่ยวหยุดยาวไปแล้วมันคุ้มจริงนะคะ
แม่คณิ้งน้ำค้างแข็งหรือเหมือยขาบ
เขามากันเต็มเลยแบบนี้

ผมหวังใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาภาพนี้มาให้ฝากตอนรายงานสดให้ดูกัน
เอามาฝากด้วยนะลงในเฟซบุ๊คด้วยนะเดี๋ยวจะตามไปกดไลค์นะคะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะนายกริจสยามคงสตรีบอกว่า
อุณหภูมิบนดอยอินทนนท์เนี่ยหนาวจัดตรวจสอบ
เช้านี้วัดได้สององศาเซลเซียส
แต่อีกหนึ่งจุดกิวแม่ปานเป็นจุดชมวิวธรรมชาติ
อันนี้คุณก็น่าจะไปนะหนึ่งองศาเซลเซียส

ขณะที่ด้านล่างที่ทำการอุทยานอุ่นขึ้นมานิด
สามองศาเซลเซียส
แต่เขาบอกว่ายังอยู่ในโหมดหนาวจัดจนถึงความเยือกแข็ง

ส่วนภาพนี้ค่ะเพจเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคลิปเด็ดไทยแลนด์

คนค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมหนาวแค่ไหน อย่าทำแบบนี้นะ

เป็นภาพของผู้ป่วยมาต่อคิวรอหมอที่โรงพยาบาล

พื้นที่เสี่ยงว่าจะคิดว่าจะไม่ใช่คนโรงพยาบาล

ทุกคนเอาผ้าห่มสีขาวมาคลุมเขาบอกจัดเต็มอย่างที่เห็น
คุณหมอคุณพยาบาลเห็นครั้งแรกมีตกใจแน่นอน
และยังนั่งอยู่ในมุมมืดในโรงพยาบาลด้วย
แต่ละคนคือหนาวไงจะอยู่กับตัวเองอย่างเดียว

แต่ก็ใช้ได้เลยเขาบอกลุกคลายหนาวแบบชาวบ้านแบบนี้ได้

ก็เอามาฝากกันยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ
ส่วนเย็นนี้เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่